หลวงพี่ลั่นอย่าหาทำแล้วทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ
คุณผู้ชมครับคือเป็นการไปตักบาทแล้วดูข่าวพระ
ดูข่าวไม่ดีของพระเยอะหรือยังไงเลยประชดเหรอ?
ไม่ดีครับอย่าทำเลยฮะแบบนี้เพราะว่าพระดีดีท่านก็เยอะ
ธันวาธิตะเมโทฮะ โพสต์ภาพถุงยางอนามัยที่ญาติโยมใส่บาตรถวายพระกับเณร
พร้อมข้อความบอกว่าเนรไปบินทบาทแล้วได้มา
ถึงยุคที่โยมใส่บาทถวายพระเนรด้วยถุงยางอนามัยแล้วหรือ
โยมดูข่าวเกี่ยวกับพระมากเกินไปจนขึ้นสมองหรือเปล่า
โยมอย่าไปเหมารวมคิดไปเองหรืออคติกับพระสงฆ์องค์เนร
ว่าเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ความดีความชั่วนั้น
อยู่ที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะเหมารวมกลุ่มคนไม่ได้
ยิ่งแสดงอาการกิริยาแบบนี้ทั้งที่เป็นชาวพุทธยิ่งใช้ไม่ได้เลย
ข้อความต่อไปนะครับพระภิกษุสามเณรก็คือนักเรียนนักศึกษา
ใครเรียนจบก็ผ่านการศึกษาถึงนิพพานควรค่าแก่การกราบไหว้
ใครเรียนไม่จบไม่ผ่านก็เรียนต่อซ้ำชั้นไป
วัดยังเป็นวัดได้เพราะมีพระสงฆ์องค์เนร
ให้ ค่าจ้างโยมมาเฝ้าวัดวันละสามร้อยยังไม่มาเลย
นี่นะโอ้โหเขาเขียนไว้ยาวเหยียดนะครับคืออย่าทำเลยครับแบบนี้ฮะ
ให้เสียเป็นคนรูปไปอย่าไปเหมารวมแล้วไปประชดแบบนี้
อันนี้ผมชี้เลยว่าไม่ดีอย่าทำครับ